ต่อคุณผู้ชมบอกเลยว่าอีกประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้น
จับหัวใจเอาไว้ให้ดีก่อนที่หัวใจคุณจะหลุดออกมา
เดี๋ยวได้รู้กันแน่ว่าใครจะเป็นหมู่ใครจะเป็นจ๋า
หรือว่าใครจะเป็นเศรษฐีหน้าใหม่หรือจะเป็นนักเสี่ยงโชคหน้าแห้

มาเลยค่ะคนแรกพี่บอลเชิญยิ้มคุณผู้ชมเขาฝากบอกมาเป็นเลขจากปลายประทัด
พอทำบุญเสร็จเรียบร้อยอันเนี่ยก็ซื้อประทัดมาจุดบูชาพ่อปู่ค่ะ
ก็เลยถือโอกาสนี้แหละไปส่องเลขปลายประทัดพี่บอลกันหน่อย
ฝากแฟนคลับที่อยากจะลุ้นโชคนะคะลองไปเสี่ยงดวงกัน
ไม่รอช้าตามไปดูชัดกันเลยค่ะ
เห็นแค่นี้เองอะ เห็นปะ
ข้างบนมีแปดด้วยนะ ข้างบนมี
แปดอะ
พูดไปพูดมาก็หลายเลขอยู่เหมือนกันน้องนัท
ข้างบนมีแปดอะไรก็ไม่รู้คุ้นตัวไปหมดจดทันหรือเปล่า
มาต่อกันที่คนนี้นางเอกสุดฮอตโบเบลดาครับ
เขาบอกว่ารวบรวมเงินจากแฟนคลับเนี่ยที่มีจิตศรัทธา

สาวโบเขาก็เลยโพสต์ยอดบริจาคเอาไว้นะฮะ
ตัวเลขแบบนี้ สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม บาท เจ็ดสิบสี่ สตางค์นะ

โบเขาก็เลยโพสต์ลง ไอ จี Story แบบนี้
บอกใบ้กันแล้วเนาะแฟนคลับก็ดูกันดีแล้วกันจ้ะ
อีกคนนึงนะฮะหนุ่มคนนี้เบิ้ลประทุมราช
เขาบอกว่าขอขอพาไปส่องขันน้ำมนต์หน่อยนะฮะ
เจ้าตัวเอามาโพสต์ไว้ใน ไอ จี Story เหมือนกัน
คุณผู้ชมดูเอาละกันนะผมก็พยายามดูอยู่

แล้วแต่ดวงของแต่ละคนคุณผู้ชมส่องกันให้ดีนะฮะ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะปิดท้ายกันที่คลิปนี้ก่อนนะคะ
คุณแม่คนสวยคุณเนยโชติกานี่เป็นไง
ลูกชายเขาน้องอาคินกำลังอยู่ในวัยเรียนรู้
หัดบวกลบเลขค่ะบวกตามปกติเลยแต่ไม่รู้เป็นไงมาไงไหม
สอนไปสอนมาอยู่น้องอคินเขาก็พูดขึ้นมา
พูดว่าเนี่ยสิบหกสิงหาคมอยู่ก็พูดเลย
เนยก็ฮาเลยค่ะงานนี้นะคะแล้วก็หยอกกลับลูกชายด้วยว่า

วันที่๑๖นี่

สิบหกวันที่วันที่สิบห้า วันที่สิบหกแม่ขอสามเลขเลยนะครับ

ตรงๆก็คือ แม่หก
แม่สี่แล้วก็แม่ห้าสามตัวนะ ชัดไหมสาม

อยากจะลงไปซื้อลอตเตอรี่ตอนนี้เลย

จดให้ทันแล้วก็ไปซื้อกันให้ทันด้วยนะฮะ
ตอนนี้ใกล้แล้วอีกไม่กี่นาทีอีกไม่กี่ชั่วโมง